เมื่อวานนี้ที่ท่ามหาราชคุณผู้ชม

สาวดวงดี แน่นอนนะคะ

เรื่องนะคะนาคบ่วงบากนะคะหลายคนก็บอกว่า

ใช่นะคะทำเขาเรียกอะไรทำเงินหาย
สรุปไปขอได้กลับมาคืนเลย

คือเฟี้ยวฟาวให้ทุกท่านหรือเปล่า

เฟี้ยวฟ้าวโสดมานานแล้วมีแฟนมาจีบไหม

มาขอจีบแบบจริงจังเลยนะคะไปฟัง
เรื่องความเชื่อแล้วก็เรื่องแฟนของเฟี้ยวฟ้าวกันเลยดีกว่าค่ะ
อิมไม่ได้ให้ทุกคนค่ะก็คือว่าแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าคนไหนที่อยาก
ไม่ใช่เพื่อหวยไม่ใช่เพื่ออะไรแต่เพื่อไปสวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับท่านอะไรเงี้ยอิมก็ให้บูชามีคนมาจีบชอบหนูไหม เริ่มชอบหนูหรือเปล่าถ้าเริ่มชอบเอาดวงมา เอาไปดูที่แม่ แล้วแม่หนูก็จะบอกว่าคนนี้เป็นยังไงยังไงยังไงไม่ต้องเช็คคาถาตรง
ก็คือมีลูกก็ไม่ได้ติดตรงนี้นะคะ

ตีวิวิทย์โอ้โหเป็นปราบปลื้มมากนะคะ
วันก่อนทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับนะคะ

ซึ่งตีก็บอกว่าปราบปลื้มใจมากเลยล่ะค่ะ

ผมเนี่ยได้ทำบุญ

รวมรายได้ก็หลักล้าน

คือในจังหวะที่แบบตอนแรกเราก็นั่ง
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอท่านมา
เสด็จมาแล้วก็อุ้ยเป็นเกียรติมากครับ

แบบว่าที่คบกันมาพักนึง
เป็นรุ่นน้องพี่ลี่ป่ะ เคยประกวดนางสาวไทย

จะปลูกเรือนหอแล้วก็อาจจะแต่งเร็วๆนี้ ถือว่าปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะน้องก็น่ารักโอ้ดีจัง
นะคะ แต่น่ารักหน่อยกว่าพี่แจ๊กกะลีนนิดนึงอะค่ะโอ้ย นี่ขนาดสวยขนาดนี้ยังโสดนะพี่แจ๊คต้องพิจารณาตัวเองด่วนๆเออดิฉันว่าหน้าไม่ต้องทำแล้วไปทำบุญดีกว่านี่ เหลือนิดเดียวกลัวขึ้นคาน